การเป็นตำรวจเนี่ยนะคุณมันคือชีวิตนะในทุกครั้งที่ลงพื้นที่ไปทำงาน
ตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดเขาไปจับพ่อค้ายา
แล้วปรากฏว่าจังหวะที่บุกเข้าไปที่บ้านเนี่ย
ก็บอกคนที่บ้านบอกว่าให้ออกมายอมมอบตัวแต่โดยดี
คนข้างในบอกรอสักครู่
เปิดประตูออกมาเท่านั้นแหละค่ะสาดออกมาพร้อมกับกระสุนปืนเลย
มีดาบตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ

จับผู้ชายคนหนึ่งได้พร้อมยาบ้าสิบเมตร
แล้วก็ขยายผลไปว่าผู้ชายคนนี้ไปรับยามาจากนายพิสิทธิ์ช่างทำร่อง
แล้วก็ นายสิทธิศักดิ์นวราช
ก็เลยนำกำลังไปที่บ้านของนายสิทธิศักดิ์ซึ่งนายพิสิทธิ์อยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย
พอนำกำลังเจ้าหน้าที่ปิดล้อมเสร็จนะคะ
โกนให้คนในบ้านบอกเปิดประตูออกมาแต่โดยดีซะ
อย่างที่บอกคนในบ้านตะโกนกลับมาเลยบอกว่ารอสักครู่
จากนั้นพอประตูเปิดออกมาเนี่ยเลยค่ะ
กราดยิงออกมาด้วยปืนออโตแมติกนะคะสามนัดรวดโดนดาบ
ที่ทำหน้าที่ชุดปรับปรามยาเสพติดอยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะ

คนยิงก็คือนายพิสิทธิช่างทำร่องนี่แหละ
พอกราดยิงตำรวจเสร็จก็วิ่งหลบหนีออกหลังบ้านค่ะ
ตำรวจเขาก็ประสานระดมกำลังเจ้าหน้าที่สพวิเชียนบุรีแล้วก็สพบึงสามพัน
ปิดล้อมพื้นที่ดังกล่าวสุดท้ายก็จับตัวได้นี่ไง
นี่แหละคือนายพิสิทธิ์ที่ยิงตำรวจแล้วก็ค้ายาด้วย
จับได้พร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามอมอเลย
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงก็คือนายสิทธิศักดิ์เนี่ยที่เป็นเจ้าของบ้านยังหลบหนีอยู่นะคะ
ด้านดาบตำรวจนิมิตรที่ถูกคนร้ายยิงค่ะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแพทย์นำตัวเข้าห้องฉุกเฉินช่วยเหลือนะคะ
กระสุนเข้าหน้าอกเฉียดปอดไปคุณ
และอีกสองนัดเนี่ยถูกที่ต้นแขนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วค่ะ